เอกเอกเอก สวัสดีค่ะ ใส่ไข่ สด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าว ใหม่ ให้เยอะ นั่น
เยอะมากเลยทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์เช้าอย่างนี้มาพบกับเราแน่นอน
วันนี้วันแรกกันเลยทีเดียวนะคะหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า
ชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียวนะคะอ้าวไลน์กันมาได้ค่ะคุณ
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีคนตื่นกันหรือเปล่า
Official มาแล้ว นอกเหนือจากหกโมงเช้านะฮะตอนเย็นก็ยังสดอยู่ ปกติ
ตอนนี้ก็ยังสดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันได้ตอนนี้ข่าวใส่ไข่มีทั้งเช้า

ทำให้ทุกอย่างเหมือนอยู่ที่บ้านค่ะ

อุ๊ยระวังนมหก
ตื่นมารอดูข่าวใส่ไข่ยามเช้า

เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่ามันจะแตกต่างกับช่วงเย็นยังไง

มาดูข่าวแรกนะฮะนี่นะครับก็เป็นข่าวนะฮะที่เรียกว่า น่าเป็นห่วง
เป็นพบของที่เขาเรียกเป็นภาคสี่ ภาคสี่
หายไปตอนนี้นะครับแต่เราจะไม่พูดว่าประสบเหตุอะไรยังไง
เพราะว่ายังมีกำลังใจให้ท่านอยู่นะครับว่าอยากให้เจอจริง

เมื่อเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งของวันที่ สิบสี่ นะฮะมีรายงานว่า
เฮลิคอปเตอร์นะฮะซึ่งมีพลตรีนพพรเรือนจันทร์นะครับ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
โดยสารมาพร้อมกับชาวคณะขาดการติดต่อ
หลังจากเสร็จภารกิจกำลังมุ่งหน้ากลับจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
โดยเฮลิคอปเตอร์นะครับมีผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยห้าคนรวมนักบินด้วยนะฮะ
เบื้องต้นนะครับได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าค้นหาเป็นการด่วนแล้ว
ซึ่งขณะที่พลโทสมศักดิ์นะฮะนินบันเจิดกุลนะครับแม่ทัพภาคที่สาม
มีพลตรีนพพรเรือนจันทร์นะฮะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
กำลังเดินทางนะกลับจากภารกิจที่จังหวัดแม่ห้องศร

มุ่งหน้ากลับมายังจังหวัดพิศนุโลก
ได้ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่ง
มีผู้โดยสารทั้งหมดห้าคนเป็นนักบินสองคนนะฮะ
ช่างเครื่องสองคนผู้โดยสารหนึ่งคน
เบื้องต้นทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก
ได้จัดกำลังเข้าค้นหาเป็นการด่วน

มีคนมาบอกถึงว่าบางทีช่วงบ่ายหน่อย
ก็จะบอกว่าขั้นต้นเนี่ยเจอแล้วลงฉุกเฉินที่ห้วยป่าคา

ในขณะเดียวกันอีกสักหนึ่งชั่วโมงต่อมา

ยังไม่มีการเจอฮอหรือยังไม่พบเบาะแส
แล้วก็มีการรายงานข่าวขึ้นมาเรื่อย
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าเขาจะหาในสามพื้นที่เนี่ย
บริเวณตรงนั้นคืออำเภอแม่แจ่ม
จากดอยอินทนนท์ประมาณหกกิโลเมตรช่วงรอยต่อสามหมู่บ้าน
คือหมู่บ้านแม่แจ่มนะฮะแม่แจ่มหลวงหมู่บ้านแม่หอย
หมู่บ้านแม่นาจรซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็กำลังกระจาย
กำลังของทหารเนี่ยเพื่อหากันแล้วก็ยังไม่พบร่องรอยนะฮะจนถึงตอนนี้
แต่เห็นบอกว่าล่าสุดนี้ที่แถวอินถนนนี้ไม่ใช่นะ

เป็นกำลังใจแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้หยุดการแชร์ข่าวที่ไม่เป็นความจริง

มันสร้างความสับสนให้กับหลายคนหลายฝ่ายด้วย
แล้วก็ในวันนี้เขาบอกว่าจะเริ่มค้นหากันอีกทีตอนแปดโมงเช้าด้วย

บอกล่าสุดนะหน่วยค้นหาได้กลิ่นน้ำมันนะครับ

เพราะว่าทางแถวนั้นฝนตกหนักมาก

เขาบอกว่าสามภาคกันเลยทีเดียวนะฮะ

ตอนนี้เขาเลยจะสั่งห้ามนักท่องเที่ยวนะฮะ

ทั้งหมด สิบแปด จังหวัดเนี่ยให้เตรียมรับมือเลย

ตอนนี้เขาบอกว่าตรงแถวแม่น้ำปลายเนี่ย
น้ำเนี่ยทะลักกันเลยทีเดียวนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมนะ

คือมันมีเกิดขึ้นมาตอนวันที่สิบสอง
พอมาวันที่สิบสามเนี่ยนะ
สถานการณ์น้ำป่าเนี่ย

ก็เริ่มมีการลดลงบ้างแล้วนะฮะ
ทหารรอเจ็ดนะฮะ
แล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงประชาชน

เขาบอกว่าจังหวัดเชียงราย
เกิดฝนตกหนักนะในพื้นที่อำเภอเทิง
ต้องบอกว่าทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
ประชาชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนอะไรต่อ
มีอะไรพื้นที่ตำบลงิ้วด้วยนะก็บอกเหตุมาจากระบายน้ำไม่ทันเนี่ยทางภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็น
เรื่องของฮอเนี่ยเนาะ ใช่ไหม คือ อากาศเขาจะเปลี่ยนแปลงไปหนักเขาบอกภายในช่วงนี้ฝนจะตกอย่างหนักเลยล่ะมาก กรมอุตุบอกว่าฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงมากนะ ร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่าน ฮะ
ประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบน
ประเทศลาว แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ลักษณะเช่นนี้มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ยังมีฝนตกในระยะนี้
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะ

แม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่พยาวน่านแพร่ลำพูนลำปาง
ตากอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์จันทบุรีนะฮะตราดระนองพังงาภูเก็ต
เหนือกับใต้เท่านั้นเองนะฮะตรังเติงเนี่ยหมดเลย
เขาบอกอย่างนี้นะคะคลื่นลมนะบริเวณอันดามันเนี่ยนะจะสูงเนี่ยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว
ดังนั้นชาวเรือนะฮะเดินเรือควรระมัดระวัง
เรือเล็กเนี่ยขนาดเล็กสองวาเนี่ยก็ควรที่จะออกออกนอกฝั่งมา
อย่าไปยุ่งกับมันเขาจะไปถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้เลยนะ
เอาง่ายว่าตอนนี้นะฮะว่าจริงแล้วเนี่ย บางคนบอกว่า
น้ำเริ่มท่วมที่เหนือปุ๊บมันจะมาท่วมกรุงเทพอีกหรือเปล่า
ปีนี้ค่อนข้างจะสบายใจได้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหน้าแรงของเราเนี่ย
เราแรงกัน จริงๆ ไม่ว่าจะตามเขื่อนตามอ่างเก็บน้ำอะไรก็แล้วแต่ แรงมาก
น้ำมันไม่เหลือ ขนาดนี้น้ำมันก็ขึ้นมาไม่เท่าไหร่อืม
เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะเก็บกักตุนน้ำได้อีกเยอะ

ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวที่คนพูดกันถึงเยอะที่สุด
คงไม่พ้นเรื่องระเบิดนะฮะหลายจุดกันเหลือเกิน
สำหรับชาวโซเชียลโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยก็เกิดระเบิดกันเยอะ

มีการปล่อยข่าวลือด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยที่กรุงเทพระเบิดมาแล้ว
บางทีคนไทยนี่แหละทำให้คนตื่นตนกกันเองจริง
แต่ขณะเดียวกันคนเล่นเฟซบุ๊กนะฮะก็มีการชื่นชมชาวโซเชียลเนี่ย
เขาชื่นชมคุณลุงท่านหนึ่ง คือเป็นรปภฮะ ฮะ
ครับยังไงฮะอืม เป็นรปภ ประจำศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยน้ำใจของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆ คือเขานำวัตถุผู้ต้องต้องสงสัยอันหนึ่งซึ่งแน่นอนแหละระเบิดเวลาเขาจะวางก็ ฮะ
ไปวางตามลานจอดรถบ้างไปวางตามที่แบบว่ามีคนผ่านไปผ่านมาแต่ไม่ได้สังเกตเนี่ย
เขาไปวางไว้ตรงลานจอดรถนะฮะเพื่อเขาตอบว่ายังไงคุณรู้ไหม

ดีแล้วคุณจะได้ฉลาดยามเช้านึกออกไหมคุณจะได้ไม่ได้สติมาปัญญาเกิดหน่อย

แต่เช้าอย่ามากวนประสาทเร็ว ใครกวนวะมันน่ะเริ่ม

ถามว่าคุณทราบไหมเขาก็ยังไม่ทราบก็รอฟังอยู่ ก็ติดตาม
ก็ดูข่าวสิออนไลน์ก็เล่นออนไลน์ทั้งวัน

มีเขา ก็ใช่ไง นี่ควรเสร็จแล้วมึงก็บอกให้เร็วเร็ว
เขามีพิธีกรมีลูกมีเมียหื่นกามเขาเขียนอักษรย่ออยู่เดี๋ยวฉันจะอ่านหน่อย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวอ่านเลยนะเดี๋ยวอ่านเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปกติฉันไม่ค่อยได้อ่านอักษรย่อเท่าไหร่
แองจี้หล่อนเตรียมให้ฉันหน่อยพิธีกรหื่นกาม
เรื่องนี้มาฟังตอนเย็น

เขาเสียสละเขาเอาระเบิดเนี่ยแหละ
เขาบอกเขาเอาเองเขาจะยอมตายคนเดียวดีกว่า
คนอื่นจะได้ไม่ต้องมารับเคาะแทน
โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับมีผู้คนเนี่ยผ่าน
เรียกว่าแสดงความคิดเห็นกันมากมาย

แกล้งลืมคือคุณลุงกำทรเกรดแก้ว
ชาวอำเภอนะฮะอ่าวลึกจังหวัดกระบี่เนี่ย
อาชีพของเขาไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่เป็นข้าราชการอะไรทั้งสิ้น

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำศูนย์การค้าชัยหน้าทาวหาดป่าตอง
จังหวัดภูเก็ตซึ่งป่าตองก็เป็นพื้นที่อันตรายอีกจุดหนึ่งที่มีระเบิดเนี่ย
ค่อนข้างจะหลายจุดกันพอสมควรถูกต้องไหมฮะถ้าสมมติใครติดตามมา
มันก่อนที่จะระเบิดเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ สัก หกโมงสี่สิบเดี๋ยวคลิป เสียงด้วยนะคะ
โมงเย็นนะฮะสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยมีชายผู้ต้องสงสัยสองท่านเนี่ยนะฮะ
คนเลยแล้วกันทำทีจะมาซื้อเสื้อผ้าในร้านค้าของชัยหน้าทาวน์นะ
แต่ก็ไม่ได้ซื้อสิ่งใดไปแล้วก็ได้ทิ้งถุงที่ใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ย
มีผ้าห่ออะไรบางอย่างกับมือถือแล้วก็สายไฟหลายสายต่อกันเป็นแบบ
คือก็ดูรู้ว่ามันผิดผิดสังเกตนะพี่พนักงานขายของเนี่ยซึ่งเป็นชาวเนปาเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะได้แจ้งคุณลุงกำทรบอกว่าคุณลุงช่วยมาดูวัตถุอันนี้ให้หน่อย
เพราะสงสัยว่าอาจจะเป็นวัตถุอันตราย ลุงกำทรเห็นถุงโทรศัพท์มือถือดังกล่าว
ลักษณะเฮ้ยข้างต้นมันเหมือน มันมีอะไรผิดสังเกตมันมี อะไรว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็น ระเบิดแน่นอนอืม
แล้วก็คิดเลยว่า เออว่ามันต้องเป็นอันตราย คือเห็นแล้วก็สงสัย
ลุงกำทรก็เลยจึงนำถังน้ำมันแล้วก็มาจับโทรศัพท์มือถือ
พร้อมด้วยสิ่งของทั้งหมดนะฮะที่ใช้ในถังน้ำมันนั้นนะฮะ
แล้วก็พาวิ่งไปที่ลานจอดรถของศูนย์การค้าซึ่งอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เมตร
เออ นี่มีคลิปให้ดูอยากดูไหม เออ ไปดูกันสักหน่อย ไปดูครับ ผม
ถ้าเป็นระเบิดจริงจะทำให้มีคนตายมากมายซึ่งรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้า
คนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อยู่บริเวณนั้น
เดียวว่าให้ตัวเองตายคนเดียวดีกว่า

คิดได้เช่นนั้นคุณลุงก็เลยตัดสินใจนำถังน้ำมันแล้วที่ใส่โทรศัพท์มือถือนะฮะ
ที่คิดว่าติดระเบิดเนี่ยนำวิ่งไปที่ลานจอดรถอย่างที่เมื่อกี้คุณลุงเขาบอก

จากเหตุการณ์ที่ผ่านไปดังกล่าก็มีนักธุรกิจหลายคนเขาลงเงินกัน

กับการเสียสละครั้งนี้

แล้วก็ตำรวจก็ถึงมาหลังจากที่มาตรวจ

คลิปต่อไปเนี่ยดุเดือดมากอยากให้ดูมาก

แล้วบอกไม่อร่อยแล้วคือทำไม พูดไม่อร่อยเธอพูดไม่มีใคร

ว่ามันไม่น่ากิน ค่ะคุณจัดการด้วยนะคะเพราะฉันจะ complain ไปที่โลตัสค่ะ พอครับ ครับเชิญ
เชิญค่ะ พี่หน่องไปไหนวะ หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้า ค่ะ แจ้งเลยค่ะ ทำไมเชิญค่ะ ครับพี่สิบห้าพี่หน่อยพี่ ฉันเดิน

ถ้าไปซื้อดีๆอะไม่เป็นอย่างนี้หรอก แล้วฉันซื้อไหมคะ ตั้งแต่ทำมาไม่เคยแหกปากเรียก อันนี้แหละอ๋อเหรอคะ เมื่อกี้ มีคนด่าบอกตอนเย็นมีนะก็มันตีปะคะ ฉันเรียกฉันเรียกแคชเชียร์เท่าไหร่ก็ไม่มา
โกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มา ต้องไปเรียกคนทำทำไมไม่

ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้น
ระหว่างลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะกับพนักงานนะฮะของร้านโดนัทชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่รู้สึกจะเป็นนครนายกนะครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกค้า
เขาไปซื้อโดนัทนะครับที่ร้านแห่งนี้
ปรากฏว่าในระหว่างที่ซื้อเนี่ยเขาก็เห็นว่าโดนัทที่เขาอยากจะกินเนี่ยมันเป็นแบบสามสี
แล้วปรากฏว่ามันมีอยู่หลายรุ่นมันก็เละ
พอมันเละเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกเพื่อนเขาประมาณว่าแบบเนี่ย ไม่น่ากินเลย
เดี๋ยวไปซื้อร้านข้างมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแหละ
เขาก็เลยออกไปแล้วก็พูดคำนี้ขึ้นมา
เสร็จเขาก็เดินขึ้นไปก็มีพนักงานของร้านเนี่ยเดินตามมาพร้อมกับพวกอีก สามสี่ คน
ซึ่งเป็นพนักงานร้านนี้กับพนักงานร้านนี้อะไรอย่างนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อน

ก็เดินมาเสร็จก็บอกว่าเนี่ยทำไมอ๋อคนนี้เหรอเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าไม่โดนัทไม่น่ากิน
ของไม่น่ากินไม่อร่อยอะไรอย่างนี้ไม่น่ากิน
เขาบอกอ๋อใช่สิก็เลยเป็นคลิปนี้ออกมา
แต่นี่คนเราขยันถ่ายคลิปเนอะคนเรานี่

แน่นอนอย่าไปด่าใครก็กลางลานอะไรนะ

ครั้งแล้วมีคนดูเป็นล้านคน

ตัวตัวลูกค้าเนี่ยก็เกินไป
ก็แบบทำไมจะต้องแบบว่ามาพูดนู่นพูดนี่

พนักงานก็ไม่ควรจะต้องมาตามมาขนาดนั้น

นี่บุกมาจากนอกร้านเลย

ลูกค้าก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจเลย

เขากินไปแล้วด้วยเสร็จเขาก็เลยเรียกพนักงานให้มาเก็บตังค์ก็

กระทั่งแบบพนักงานคัชเชียร์คนนี้เดินออกมา

มันน่ากินกว่าอันนี้มันไม่น่ากินเลย คือมันเละอะ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์พูดในฐานะ คนซื้อ เขาก็ มีสิทธิ์ พูด
ถูกต้องไหม เออใช่ไหมฮะเขาก็เดินออกไป
ร็จปุ๊บเดินตามนี่นี่นี่นี่ อันนี้ อ๋ออัน นี้เป็นพนักงานของมิสเตอร์โดนัทเขาขึ้น มาแล้วนั่นไง อ่า นี่นี่มีการเออนี่ เขาเลยออกมาขอโทษ แล้ว อืมครับครับ ตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏทางสื่อโซเชียลนะฮะ
ก็เรียกว่าทางมิสเตอร์โดนัทต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้เรารับทราบและไม่ได้นิ่งนอนใจ
อยู่ในขั้นตอนดำเนินการหาข้อเท็จจริงความคืบหน้าและผลการดำเนินการจะเป็นยังไง
แต่ล่าสุดพนักงานเนี่ยได้มีการลาออกไปแล้ว
เพราะว่าแกก็บอกมาว่าแกขอโทษจริงแล้วก็ไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
นะฮะแต่เป็นเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยแกก็เดินไปถามดีบอกว่า
พูดเหรอเมื่อกี้พูดหน้าร้านเหรอว่าขนมไม่อร่อย
ทางฝั่งลูกค้าบอกก็ใช่สิก็ไม่อร่อยแล้วทำไมจะพูดไม่ได้เหรอ
ก็มันไม่อร่อยจริงไม่น่ากินจริงอะไรอย่างนี้

ฝ่ายหนึ่งก็คงปกป้ององค์กรของตัวเอง
แต่จริงแล้วต้องบอกว่างานบริการเนี่ยก็ต้องยอมรับ
ก็อย่าไปบอกตามตรงอย่าไปตอบปากต่อคำกับอะไร

เขาจะว่าอะไรก็ต้องนิ่งเอาไว้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เหมือนที่คุณชอบว่าคนอื่นเขาก็ต้องนิ่งไว้ก่อน อ๋อเขาไม่นิ่ง เขาไม่นิ่ง นิ่ง
เขาก็ต้องบอกให้เขานิ่ง เหรอ เขาย้อนกลับไง เขา

กลับเขาย้อนกลับชุดใหญ่ด้วย
มันเช้าไม่ค่อยมีแรง เดี๋ยวตอนเย็น

ฟัง เอาล่ะฮะ
เอาแต่เช้าเลยเหรอ นี่นี่
อย่างนี้ กลางรายการอย่างนี้เลยเหรอ

แหมดูมีสุขภาพมากเลยนะ

จริงเหรอ จริงเหรอ ทำไมเล่นน่ะ จริง

วิตามินที่ดีมากแล้วมันจะไป burn

มดดำกินไข่ก่อนนอนทุกคืนเลย

ต้องตื่นแล้ว ร่างกายมันจะต้องเบอร์
ไปกินก่อนนอนคุณชอบกินไข่ตลอดเวลา

ไอ้พิธีกรมีครอบครัวแล้วอีหื่นไงเขาเขียนไง

โอ้โหเป็นการบำรุงที่โลกแตกมาก

ขอสาวแต่งงานแบบพิษดารมากเลย
อันนี้ในโจ๊กโจ๊กโอเปร่ากันเลยทีเดียว
คืออย่างนี้เขามีสองคู่

สองคนเนี่ยเขาก็แบบว่าตะเวนกินลมขับรถไปลาลาลาลา

เขาก็แบบว่าล้านลากันไปอย่างนี้นะ
เสร็จปั๊บพอขับขับรถไปอยู่ดีเนี่ย
ก็มีตำรวจมาสามคนมาจับนางเว้ย

ลากกันออกมาเลยนะลากออกมาเลย

ก็ให้นอนคว่ำลงไปกับพื้น นะตรงพื้นถนนอย่างนี้เลย อืม
แล้วก็ตรวจนางตรวจตรวจนางผู้หญิงเนี่ย

เกิดอะไรขึ้นอีฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่เรื่องไม่เรียก

ก็เดินมาคุกเข่าอยู่ข้าง
ขอแต่งงานและขอแต่งงานเออ

นี่คืออะไรนี่คือแต่งงานเหรอ

ตกใจมันจะบ้าเหรอ
เป็นคุณคุณทำยังไงเป็นคุณคุณทำยังไง

ยังจะมีคนขอแต่งงานอีกเนอะ

เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตำรวจนี่ก็คือเป็นเพื่อนนะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยน่ากลัวมากเลย
คือใส่เป็นไอ้โม่งใส่ชุดตำรวจแต่ว่าใส่โม่งปิดไว้
เพราะเดี๋ยวผู้หญิงมันจำได้ใช่ไหมว่าเป็นเพื่อน

อ๋อนี่เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูช่อง
สอง ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านค่ะ

ก็ส่งของเช้านี้สดใสข่าวไทยรัฐทีวีฮะ

ตอนเย็นมีไหมยังมีอยู่

สิ่งหนึ่งที่คนไทยเขามั่นใจว่าของเรา
สู้ต่างประเทศได้แล้ว
รายเนี่ยเขาบอกเลยที่สวนบ้านฟางเนี่ย เขามั่นใจว่าเมลอนของเขาเนี่ยคุณภาพไม่ได้แพ้ต่างชาติ ความหวานอืม อืม
จะมีคน สั่งทำ ลวดลายเนี่ ยฮะ มันเป็นการต่อยอดพี่อุ้ยเมลอนทำไมทรงแปลก

ปรากฏว่ามีลูกค้าสนใจสั่งให้ลองทำดู
ซึ่งมีทั้งคำว่ารักเมียบ้างล่ะหรือคำว่าบ้านฟาง

สำหรับผลเมรอนที่ลูกค้าสั่งไว้เมื่อถึงเวลากำหนด
คือเขาจะมาสั่งตั้งแต่มันออกผลใหม่ๆพี่นึกออกไหม แล้ว อ่า
แบบว่าดัดทุกทีเมลอนมันจะมีรวดลายอยู่แล้ว

คือก็เอาลวดลายนั้นมาทำยังไงก็แล้วแต่
ให้มันเกิดให้มันเกิดคำว่าอักษรต่างที่คุณคิดคิดกัน

เมื่อถึงกำหนดลูกค้าก็จะมารับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ

ใช่เป็นอักษรนูนขึ้นมาจากตัวผิวเลยนะ
ซึ่งเขาจะต้องเหมือนแบบไปดัดน่ะ
ไปดัดให้มันเกิดตั้งแต่ผลออกมาผลเล็ก ตั้งแต่เริ่มต้น
อาจจะไม่รู้เขาจะมีกรรมวิธีของเขาไม่รู้จะใช้ลวดหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้นะนี่

ออนภา

ต้องสั่งแล้วปรากฏว่าของฉันนะ

ซึ่งบ้านฟางแห่งนี้นะฮะ
นอกจากที่เขาพยายามจะเอาสายพันธุ์ต่างประเทศเข้ามาเนี่ย
เขายังทำแบบว่าเมลอนสายพันธุ์ปฐุมสาม
พริกใหญ่หวานสีแดงแล้วก็เหลืองมีมะเขือเทศ
ซึ่งเขาบอกมะเขือเทศถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมที่นี่นะ
เขือเทศคุณสามารถเด็ดกินสดเป็นผลไม้ได้เลย

แล้วก็มีดอกไม้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไฮเดรนเยียนะฮะ
หรือดอกบีโกเนีย
ซึ่งดอกพวกนี้เป็นดอกเมืองหนาวแต่ ก็เขาก็เอามาปลูกที่เชียงรายประสบความสำเร็จอย่างมาก ใช่
จริงแล้วเขาเนี่ยจบจากเกษตรแม่โจ้นะฮะแล้วก็เริ่มจากกิจการเนี่ยทำร้านดอกไม้ในตัวเมืองเชียงราย
ในฐานะที่ตนเองเนี่ยเขาเรียนเกษตรมาก็เลยมีใจเนี่ยรักการเกษตรก็เลยไปทุ่มเทให้กับการเกษตรพอสมควร
ก็นำสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาไปถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น
ร้านดอกไม้ก็มีปัญหาเรื่องราคาเนื่องจากราคาสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าร้านดอกไม้ทุกวันนี้จะต้องไปนำเข้ามา
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีก็เลยเอาสวนเกษตรบ้านฟางเนี่ยแหละมาเป็นคนทำทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ต่างประเทศ
ซึ่งทุกวันนี้เขาพูดเลยฮะว่าเมลอนของเขาเนี่ยปลูกเนี่ยใช้เวลาปลูกต่อลูกนะฮะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยวัน
อันรักเมียเนี่ยให้เมย์ น้องก็ไปติดต่อกันเขาบอกรักพ่อก็ได้ให้มายูทำให้เธอรักพ่อก็ได้
เป็นอย่างอื่นคืออะไร ฮะ ผัวชั่วหรือยังไงฮะเออโอเค รักเมียก็ได้
รักมากเลยเนาะเออเป็นคนดีนะ เอ้าโอเคนะฮะก็ไปกันได้ที่ ที่เชียงรายฮะ

มาถึงข่าวนี้ข่าวที่คุณพระดำอยากรู้นะครับ
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าชาวโลกนะฮะ

จัดปาร์ตี้กับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แต่มีกฎนะครับคุณผู้ชมครับว่าห้ามร้องไห้
ก่อนที่เธอนะฮะจะตัดสินใจการุญยฆาต

ลักษณะนั้นคือทำให้ตัวเองเสียชีวิตนะครับ
ก็คือสำนักงาน
สำนักข่าวต่างประเทศบอกว่า
เขาบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคเซลล์ประสาทบกพร่อง
หรือว่ากล้ามเนื้อไม่ตอบสนอง
ทำให้ร่างกายเนี่ยขยับแทบไม่ได้เลยนะฮะ

เพื่อนๆครอบครัวได้จัดปาร์ตี้ตามความประสงค์ของเธอนะครับ
โดยมีกฎว่าทุกคนห้ามร้องไห้นะฮะ
คือเธอส่งการ์ดเชิญไปให้เพื่อนเธอตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เพื่อนที่รักใคร่กันเนี่ยให้มาร่วมงานปาร์ตี้ของเธอสองวันนะ
วันเลยนะฮะสองวันติดเลยนะครับเนี่ยนะฮะคนนี้นะครับ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ร้องเพลงกระโดดเต้นรำจัดแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็มีความสุขนะฮะแล้วก็มองเพื่อนๆอย่างมีความสุขนะครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ก่อนจะจากกันก็จะมีการถ่ายรูป
หลังจากนั้นเพื่อนกลุ่มหนึ่งเธอกลับไปเนี่ย
เธอเองก็ได้มีการ เข็นรถนะครับ
ที่มีเตียงของเธอเนี่ยมาอยู่ที่ริมหน้าผานะฮะแล้วก็มองพระอาทิตย์
ในเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันเดียวกันนะฮะ
แพทย์ก็ได้ทำการฉีดยานะครับให้ตัวเธอเองเนี่ยเสียชีวิต
หลังจากนั้นอีกสี่ชั่วโมงนะฮะเธอก็จากไปอย่างสงบ
ในวันเดียวกันเลย เพราะว่าเพราะว่าเธอเป็นโรคนี้เนี่ยนะฮะมาสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วตอนที่เธอเป็นเนี่ยตอนแรกเธอยังเดินได้เดินได้ทำตัวปกติ
แต่หลังเนี่ยเธอเดินไม่ได้แล้วนอนขยับได้แต่คอ
ตอนนี้พูดก็ไม่ชัด พูดไม่ชัดพูดไม่ได้พูดติดขัด
เวลาที่จะสื่ออะไรต้องให้มีคนที่แปลออกไปว่าเธอพูดอะไรอยู่
เธอก็เลยรู้สึกว่าเธอก็เลยร้องขอทางรัฐแคลิฟอร์เนีย
ว่าขอให้เธอได้มีการกรุณฆาตกันแล้วกัน
ก็คือมันทรมานตัวเอง ทรมานตัวเองนะครับ
แล้วก็รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยถือว่าเป็นรัฐที่สี่นะฮะที่มีกฎหมายนะฮะอนุญาตให้มีการการุญยฆาต
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือกฎหมายเนี้ยที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเพิ่งผ่านไปได้แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองด้วย
แล้วก็เธอเนี่ยทำรู้สึกจะเป็นคนแรกของแคลิฟอร์เนีย

เราไม่มีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยต้องไปหาหมอก่อน

คือยินยอมคือคือประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายนี้รองรับนะฮะ
แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นรัฐที่สี่ก็คือแคลิฟอร์เนีย
ซึ่งทำได้เป็นกฎหมายใหม่

ก็คือเป็นการฆ่าแบบด้วยความการุณา
ใช่แต่ว่าต้องคือคงมีกฎหมายว่าต้องป่วยจนแบบว่ารักษาไม่ได้แล้ว
แล้วอยู่ไปอย่างทรมานหรืออะไรอย่างนี้ แต่บ้านเราเนี่ยสมมุติว่ายังมี

ป่วยแบบเป็นโรคปอดแบบว่ายังไงเธอต้องเสียชีวิตแน่

เดี๋ยวช่วงหน้าข่าวแปลกทั่วไทยกลับมากันฮะ

ใบใหญ่มาก คุณ overacting เหมือนกันนะคะเนี่ย คุณ overacting ตั้งแต่เช้าเลยจริงๆนะคะคุณ ใครร้องได้ด้วย
ดำชอบดูดิพอดีมือเลยนะ
เลยนะ ใหญ่ไปไหม ยังไง
เราเริ่มกันดีกว่าพรุ่งนี้สิบหกสิงหาคม

มีคนส่งไลน์เข้ามาเยอะมากบอกขอหน่อย

ขอหน่อยขอเลขหน่อย

เขาห้ามนะฮะเขาห้ามไม่ให้บอกหวยหรือใบ้หวยผ่าน

ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างมันเป็นการงมงาย
จะมาบ่งมาบอกอะไรอย่างนี้ตัวเลขนี้ไม่ได้

ไม่ใช่เขาห้ามมาใบ้เหมือนแบบไปกัน
แล้วแต่ว่าใครมีติดศรัทธาอยากจะซื้อก็ไปซื้อเอง

แต่เราอ่านเป็นข่าวได้

รายการสดนะอุทานออกมา
เอ้าโอเคมาข่าวแรกนะฮะ
จัดได้เป็นที่ฮือฮาของบรรดาคอหวย

สำหรับภาพของเลขใต้ท้องแม่อุทัยเทวี

อันนี้อันนี้เป็นพ่อพ่อ อุทัย นี่ นะฮะที่ได้มีการแชร์ กันนะผ่านทางกลุ่มหวยบน เฟซบุ๊ก นะครับ ทำไมอะ นาง คางคกอุ้ยตัวใหญ่ มาก
ก็เพราะว่าลายใต้ท้องที่ปรากฏเนี่ยนะฮะมองเห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมาก

เดี๋ยวเลขวิ่งเดี๋ยวเลขหนีนะฮะก็นี่ชัดเจนนะครับเขาบอกว่า หลายคนนะฮะที่เป็น คอหวยเนี่ย นะครับ ทายกัน อุ้ยมีคนบอกฉันด้วยนะเรื่อง สองสองอะ จริง
แต่มีคนบอกฉันแล้วนะสองสองเนี่ยมีคนบอกฉันแล้วฉันงงกับออนภานะบางทีเนี่ย
ฉันน่ะเขาเล่นอยู่ แต่สองสองเนี่ยตรงกับเลขของ นะ ยี่สิบสองปีโพลิพัส โพลิพัสด้วย
สองปีนะ อุ้ยทันไหมอะทันไหม นี่นะแต่ว่า
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รับ

ไปซื้อได้ตลอดซื้อได้ตลอด

แต่ข้างบนมันมีตัวเลขอะไรแองจี้
ข้างบนมันก็เหมือนมีหนึ่งมีศูนย์มีอะไรอยู่

ไม่รู้เรื่องอะบางคนก็บอกเป็นสองสองสองข้างบน
น่าจะศูนย์สอง น่ะโอ้โห จีรนันท์มโนแจ่มก็มา จีรนันท์มโนแจ่มก็มาเออ เหรอ เอ้ยแต่ผมแต่ผมดูมันไม่ใช่สองสอง ดูก็บอกให้ดูก็ดู เอ้าแต่
นี้นายกตู่ เกือบมา มันต้องปรับสภาพตัวเองสักแป๊บหนึ่ง นายก เกือบง่วงเหรอ เกือบขาว นี่ต้องบอกอย่างนี้เลย เรียกว่าขยับนะ
แค่นั่งรถเนี่ยนะไปนะลงมติประชา
เลขทะเบียนดอ ดชดาหรือตอปตักไม่แน่ใจนอนหนู

แปด อันนี้รู้สึกจะเป็นรถส่วนตัวของท่านนายกตู่
ถูกต้องค่ะก็ไม่วายนะคนก็จะบอกว่าโอ้โหเลขเด็ดนี่นะ
มันต้องอย่างนี้เลยหนึ่งหกทับแปดทับห้าเก้าก็คือวันที่สิบหกนะฮะ
เดือนแปดแล้วก็ปีห้าเก้าก็มีหมดเลยหนึ่งหกก็มี
นี่ก็ต้องโตเอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไงเห็นไหมล่ะ ไม่ได้นะฮะ
ผมขอให้กศธชจับพี่ม้าเข้าไปปรับทัศนคติ
ฟังเขามาข้างบ้านมันชอบพูดอย่างนี้ เออโอเค ไม่ได้ไม่ได้
นี่มันหวยไม่ใช่โปเกมอน
ก็คือพศ ก็กลายเป็นกระแสในออนไลน์ก็โอ้โหคุยกันน่าดูเลย
สรุปเขาก็เอาดอชดานอนหนูสองสี่
ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของท่านนายก
นี่เป็นพศเลยนะ แต่ผมมาชอบ
ใช่ไหม สองสี่เก้าแปดเหรอ น่าจะใช่นะ ผมชอบแปดแปด

นายกเขาเกษียณทหารไปแล้วไง

แต่เจอแล้วก็ต้องสวัสดีท่าน
ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันดีกว่าครับ
ซึ่งคนแถวกำแพงเพชรเนี่ยเขาฮือฮากันมาก
พบกับปลาไหลสีทอง
ปลาไหลเนี่ยเป็นเหมือนจะสีทองก่อน

ต้องดูในนี้ต้องหันอย่างนี้ถึงจะเห็นว่าเป็นสีทอง สีทอง

ที่ส่วนหัวเนี่ยก็มีคล้ายกับดอกพิกุลฮะ

คล้ายกับดอกพิกุลในวัดธรรมาราม

แน่นอนคอหวยรู้ปุ๊บก็ไม่พลาดเลย
จุดทูบจุดเทียนบูชากันพากันตีเลขเด็ด
จากการเคลื่อนไหวของปลา
ว่าปลาเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวยังไง ลักษณะมันจะมุดยังไงมันจะ เลื้อยยังไง
เพราะลักษณะปลาไหลมันจะเลื้อยถูกต้องไหมมันเลื้อยเป็นเลขอะไร

ชาวบ้านนะฮะที่บ้านห้วยน้อยหมู่ที่หกตำบลแม่ราชจังหวัดคลองขุน
จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะฮะต่างพากันมาดูแล้วก็จุดทูบจุดเทียน
ขอเลขเด็ดจากปลาไหล หลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วปลาไหลมันจะให้เลขเด็ดยังไง อ่า
ไลน์หรือเลขจะขึ้นตามตัวไม่ใช่ใครจุดทูปปุ๊บก็ดูว่าช่วงนั้นน่ะ
อุดรฝนตกเราจะไปเร็วนี้แล้วเนี่ย ไปได้ใช่ไหม ไปได้
โถหนุ่มถ้าคนเรามันจะตายมันก็ตายได้ทุกที่แหละนึกออกไหม
หมายถึงขึ้นเครื่องไปหรือนั่งรถไป ขึ้นเครื่องไป
ก็นิดหน่อย โอ้ยขนาดคราวก่อนนั่งเครื่องไปนะ
สวดชินบัญชรตลอด เครื่องบินปุ๊บปุ๊บอย่างงี้
ไม่รู้กัปตันเก่งหรือมดดำช่วยเอาไว้
แม่มดดำผู้ไม่กลัวอะไรเลย

บางคนก็ตีมาจากลวดลายบางคนบอกเฮ้ย
เห็นลวดลายของปลาเนี่ยเป็นตัวเลขขึ้นมาเหมือนกัน
บางทีบอกว่าการเลื้อยของปลาเนี่ยเป็นตัวเลขขึ้นมาเหมือนกัน

แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาหน้ากุฏิเนี่ย
ซึ่งทางรองเจ้าอาวาสวัดธรรมาราม

ถ่ายกันออกมาเพราะว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเด็ดออกมาบ้าง แป้งอะ

แป้งลงก็ต้องตายฮะปลาไหลไม่เกินหนึ่งชั่วโมงตายแน่
ถ้าสมมุติคุณเอาแป้งไปลงหรือเอาอะไรแปลกๆประหลาดไปใส่

บางคนบอกหลวงพี่เอามาใส่กระมังให้หนูหน่อย
หลวงพี่ก็เอามาใส่ทำไมหนูจะได้เห็นชัดหน่อย
หลวงปู่หลวงปู่ไม่ใช่สิ
หลวงพี่เนี่ยไปใส่ไว้ในตู้เนี่ย
บางทีเนี่ยหนูไม่เห็นการเคลื่อนไหว

เช้าเนี่ยสติสตังค์มันจะไม่มา

แองจี้สติสติเช้าเช้า

อืม เสียยะ ก็สติหมดแล้วเจ้
อะไรวะ

เสียยะ

ไม่รู้ก็ เมื่อกี้มีเลขอะไรบ้างอะสองสองก็มีสองสอง เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงปลาปลาไหลเนี่ย

ก็เนี่ยไม่เห็นมีเลยดอกพิกุลอะไร
แต่เขาเชื่อว่าเขาเชื่อว่าเป็นเจ้าอาวาส

ตะเคียนจะไม่หายไปจากประเทศไทย
เพราะตะเคียนจะมาทุกสิบห้าวัน

เยอะมากเจอเยอะมาก
นี่ที่วัดกำพลานะฮะสมุทรสาครนะครับ
มีคุณลุงเนี่ยขุดเจอต้นตะเคียนฝังอยู่ใน บ่อกุ้ง และ

มีหญิงสองคนเนี่ยห่มสบายสวมชะดามาเข้าฝัน

อ่าโชคดีถูกหวยแต่ป่วยจนหมอต้องตัดขา

เผยสองตัวเด็ดงวดนี้ด้วยนะฮะ
เขาบอกว่านายสมทรงแสงทองศรีอายุหกสิบสามปีนะครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะฮะ

ขุดพบที่วัดขุดพบที่วังกุ้งของตัวเองนะครับ
ซึ่งได้เช่าที่ดินอยู่ที่บริเวณหมู่สามนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
มีเนื้อที่หมดเก้าไร่สามงาน
โดยก่อนขุดพบนั้นนะฮะประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
ตนฝันเห็นว่ามีผู้หญิงสองคนผมยาวสวมใส่สบายแพร่
มีชะดาสวมอยู่โดยนั่งหันหลัง
ทั้งคู่บอกว่ามีเรืออยู่ลำนึงในวังกุ้ง
และข้างเรือเนี่ยมีต้นตะเคียนอยู่นะ

มีอยู่คู่นึงให้ตนเนี่ยให้ลุงเนี่ยไปเอาขึ้นมานะ

จนต่อมาเนี่ยไปดักปูที่บริเวณดังกล่าว
ปรากฏว่าเท้าเนี่ยไปเขียดถูกบริเวณโคนต้นไม้เข้า
ตั้งแต่นั้นมาปรากฏว่าเท้าเนี่ยบวมคุณมดดำ เออ อ๋อเหรอ

ก็เลยได้บนบานสารกล่าวว่าขอให้มีโชค

ปรากฏว่าถูกหวยมาเนี่ย
แต่หายจากขาตัวเองไปเลย ขาหายไปเลย
ตัดขา เพราะขา ทุกขลาภ
เนี่ยบวมแบบไม่รู้สาเหตุหมอบอกต้องตัดขาทิ้ง
ตนเองก็เลยตัดสินใจนำรถแบ็คโฮลเนี่ย
ขุดแล้วก็ตักนำต้นตะเคียนที่ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ย
มีความลึกประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนขึ้นมา

ต้นตะเคียนที่พบนะฮะมีความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เมตร

โอ้โหแล้วมันสี่ตัวมันจะเล่นยังไงอะ

อะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ

โอ้โหนี่มันเหมือนปลาไหล่นี่ เหมือนไงที่เขา
ลงเหมือนที่เขาลงตอนกลางคืนไอจีของกิน

เราก็เรื่องหวยเราพูดได้ตอนเช้ากศธชยังไม่ตื่น
กศธชเขาเป็นญาติเธอหรือเขาเป็นพ่อแม่ส่วนไหนของเธอหรือเปล่า
เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยแต่เขาจับเราแล้วเขาปรับเราด้วย
ทำไมเธอถึงรู้เวลาเขานอนเขาตื่น เพราะโดนปรับมาแล้วไง เออ ต้นตะ

ม่ตะเคียนทองเนี่ยกูโดนไปหลายงวดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ฉันเห็นเมื่อ
ฉันเห็นไลน์ศพว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองแม่ง ฉันโดนไปหลายงวดแล้ว นี่
มายูดีกว่า เป็นไงมา ยูอะ มีอะไร ไหม นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกมี เส้นผ่า ศูนย์กลางนะ
เมตรห้าสิบเซนคาดว่าอายุหลายร้อยปี
ห้า ศูนย์ อ่านะฮะ

ตนเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ทราบข่าวเรื่องพบตะเคียนต้นใหญ่เนี่ย

ราบไหว้ขอโชคลาภเหมือนคนอื่นแล้วก็ได้เลขเด็ดไปเหมือนกัน

อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้นตะเคียนเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เนี่ยเขาบอกอีกอันคือ๑๔ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะ เช้าแล้วพูดได้

ไม่มีเลยตอนนี้ ร้องร้องไห้
กว่าจะเนี่ยกว่าจะมาได้แต่ร้องทั้งคืนเลยไม่รู้เป็นอะไร

ช่วงหน้าฮะคนที่ลุ้นนะ
ความหวานของวุ้นเส้นชาคริสวันก่อนเขามางาน ยี่สิบสอง

อีกรอบ ที่ญี่ปุ่น ลองอีกรอบเหรอ จัดหรือเปล่าไม่รู้นะ

เคอะเดี๋ยวกลับมา
ตอนไปทำอะไรอะไรอีกแล้ว

แถวนี้มีป่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวก็ทำอย่างนี้
เอ้านาวินต้าพบรักใหม่

ก็แป๊บเดียวเองอะสมัยนี้แบบเขาก็ต้อง

อยู่ที่หน้าบันเทิงนี้เลย
คืออะไรหลังจากที่จบความรักกับคิตตี้ชิชานะฮะ
ฝ่ายหญิงมีรักใหม่ก็คือคุณเนมปราการไรวา

ซึ่งคุณหนุ่มเขายอมรับกันเรียบร้อยแล้ว
ไปเป็นแฟนกับตระกูลไรวาเหรอ

ฉันรู้จักมันหมดสิคิตตี้บอกว่า
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้อย่างเดียวว่าอยู่กับเนมแล้วมีความสุข

ก็ฉันโกรธมากเวลานาวินต้าไปวิ่งมาลาทอนฉันถามต้า
เอาป้ายไปปิดไว้ทำไมตรงนั้นนะห้ามปิดปิดทำไม

ล่าสุดมีภาพไปสมุยกับสาวนะฮะ
ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าเธอคนนั้นคือใคร
คุณนาวินต้าก็ยืดอกยอมรับในงานแถลงข่าวนะฮะ

อย่างที่บอกตอนนี้ตัวผมเองก็เปิดใจนะ
เรียกว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง

ตัวผมเองก็เรียกว่าตอนนี้ก็ไม่โสดแล้ว

ก็ยังไม่ได้มองใครคนอื่นก็คบกับคนคนนี้คนเดียว
คุยกับเขาแล้วก็แฮปปี้เหมือนกัน

ผมเองว่าอายุของผมก็ไม่ได้น้อยแล้ว

เป็นฝั่งเป็นฝาสร้างครอบครัว

ถ้ามันโอเคก็จะโอเคแล้วล่ะ

สร้างอนาคตสร้างครอบครัวเลยหรือเปล่า
แน่นอนครับแปลว่าคนคนนี้ทำให้เขามั่นใจมากขึ้น

ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะได้เห็นเขาเมื่อไหร่
ผมว่าพอถึงเวลาแล้วทุกคนจะเป็น
ก็จะได้เห็นกันเป็นไปตามเวลาแล้วกัน

แต่มีกระแสบางกระแสเขาก็บอกว่า
คุณนาวินต้าเนี่ยเปิดตัวแก้เกี้ยว

มันจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่รู้

ก็บอกเหมือนกับเปิดเปิดเปิดตัวแก้เกี้ยว
นี่ก็คือน้องเนยอะไรเนี่ยนะ

อันนี้คือไม่อันนี้เป็นแฟนของนาวินต้า

คอมเมนต์ว่าในไอจีของน้องน้ำหวานเนี่ยว่า
ไม่อยากให้เป็นแฟนกับพี่นาวินต้าเลยค่ะ
เสร็จนางก็ไปตอบกลับว่า
ขอบคุณนะคะคนสวยพี่ไม่ได้เป็นจ้า

แต่หน้าหล่อนเหมือนหล่อนไปเป็นเมียนาวินต้าซะเองแล้วนะ

ไม่หนูก็ชอบดูเขาปั่นจักรยานเหมือนกัน อ๋อเหรอ

ไม่ได้เป็นกัน จริงๆเปิดตัวแก้เกี้ยวหรือเปล่า

พี่นาวินต้าคิดไปเองหรือเปล่าเพราะผู้หญิงไม่รับ
ผู้หญิงยังไม่ได้เป็นแฟนกับนาง
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร?
ยังไม่มีใครรู้อะสิ ก็คือไม่มีใคร ยังไม่มีใครรู้ก็เป็นเนี่ยน้ำหวานนี่แหละ เนี่ยนะเห็นไหม
ไม่อยากคบกับนาวินต้าเลยค่ะปลื้มพี่มากๆเลย
ขอบคุณนะคะคนสวยพี่ไม่ได้เป็นค่ะ
ก็คือนางก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนกันนั่นแหละถูกต้องไหม

ดูกันต่อไปว่าตกลงเป็นหรือไม่เป็นนะฮะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็น

แต่ขาเตียงสั่นคลอน
เป็นฉันนี่นะโอ้โหขอให้มันเป็นจริงเถอะ
ชอบนักเลยอยากเป็นมือที่สามนี่

เหนื่อยตรงถือศิลป์นี่แหละ

ฉันไม่ผิดลูกผิดผัวกับใคร
วันหนึ่งก็ดูจิตอีกวันหนึ่งก็ถือศิลป์ดีจังเลยอะ

จิตดีนะดูจิตดีนะ
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าต้องจับตาดูเลยนะคะ
เพราะมันเป็นกระแสของการขาเตียงสั่นกันเลยทีเดียว
หลังจากมีกระแสนี้ว่าทั้งสองคนเขาแยกกันอยู่
ก็คือชาคริสกับวุ้นเส้นที่ก็แยกกันอยู่มาแล้วใช่ไหม
นี่เลยค่ะวันที่สิบสองสิงหาคม
ดูเหมือนว่าแฟนคลับเนี่ยจะโล่งใจกันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีการเปิดทริปกระชับความรักกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ขอหนีไปสวีทกันแบบว่าเบานะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
เขาบอกว่าก็จะตระเวนชิมของอร่อยกันไปจะไปถ่ายรูปให้มายั่วน้ำลายแฟนคลับกันไปเลยทีเดียวเชียว
ก็บอกว่านะขาเตียงมันอาจจะแข็งแรงขึ้นก็ได้ในขณะนั้นนะที่สำคัญเพื่อนๆก็ลุ้นกันหนักมาก
ทั้งชาคิดทั้งวุ้นเส้นเนี่ยนะจะได้น้องเจแปนกลับมาไหม
เอามาข่าวณเดชน์กับ ยายา
เมื่อวานนี้เป็นคลิปที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกินนะฮะเกี่ยวกับเมื่อนายกตู่เจอ
เดชน์ ที่ ไปเจอที่ไหน

นายกตู่ไปกับภรรยาด้วย ไปกับภรรยาด้วย

นายกตู่ก็เดินไปหาณเดชน์เลยนะฮะ
แล้วก็คือท่านนายกเขาก็ต้องตรวจตามบูธต่าง
เหมือนแบบว่าเดินเดินดูตามบูธต่างว่าแต่ละบูธเป็นยังไง
ในที่สุดเขาก็ฝากบอกณเดชน์ว่ายังไงคุณรู้ไหมฮะ

มีคลิปซะหน่อยไหมอ๋อไม่มีคลิป

คืออย่าลืมหาซื้อของให้ยายาด้วยนะ
บอกอย่างนี้ บอกอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว

ว่าอย่าลืมซื้อของให้ยายาซะหน่อยนะ

นี่นี่เรามีคลิปให้ดูสักนิดนึงฮะ

นี่ น่ารักอะ เห็นไหมล่ะพระเอกเก่าไง
เออ น่ารักอะ
อย่าลืมซื้อของไปฝากยาย่าด้วยนี่นี่

เห็นไหมเขารู้ท่านต้องรู้ทุกเรื่อง

หกโมงหลังจากรายการเดินหน้าประเทศไทย